เหรอครับ ครับครับครับ ครับผมก็เอ่อ ยังไงเลยอะ ยังไงดีล่ะ ครับผมก็
ก็พวกเราก็ได้ได้รีวิวก็คือเป็นเป็นงานที่พวกเราได้ได้รับมานะครับ
ก็ก่อนที่จะมาถึงพวกเราก็มีทางทีมงานก็ได้ตรวจสอบแล้วว่า
ถามแล้วว่ามีไหมมีออยไหมก็
ก็บอกว่ามีแล้วเราก็ได้เห็นตามโฆษณาต่างว่า ได้เห็นแบรนด์นี้
แบบในที่ต่างหลากหลายมากเลย
พวกเราก็คิดว่ามันน่าจะโอเค
แล้วเราก็ก่อนรีวิวเราก็ได้เราก็ได้ใช้ครับ
เราก็ได้ใช้เราก็ได้ได้ลองครับผม
ซึ่งมันก็เราก็เราเองเราก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ค่ะเหมือนเหมือนกันค่ะแต่ว่าอาจจะเป็นความผิดพลาดที่เรา
แล้วด้วยความที่อย่างที่พี่เคนบอกเราเห็นตามสื่ออะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เป็นเหมือนอีกหนึ่งการันตีว่าแบรนด์นี้น่าจะโอเค
เราก็เลยได้ได้ลองใช้แล้วก็ได้รีวิวนะคะ
แต่ว่าผลที่ออกมาก็เป็นความผิดพลาดของเราเอง
ซึ่งเราต้องขอโทษถ้าใครที่แบบดูรีวิวเราแล้วได้ซื้อตาม
หรือว่าได้ใช้ตามอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นความผิดพลาดของเราที่เราไม่ได้
ไต่ตองอย่างละเอียดมากค่ะแล้วก็ต่อไปก็จะระมัดระวังมากกว่านี้
ก็คงจะเข็ดไปอีกสัก
นานสักพักหนึ่งเลย ที่เราบอกว่าตัดสินใจได้ลองทานทดลองใช้
พอทราบว่ามันไม่ปลอดภัยเราเป็นยังไงบ้างคะ

โชคดีที่หน้าตัวเองไม่เป็นอะไร เออค่ะ
ก็ถือว่าโชคดีที่ไม่ได้เป็นอะไร

ถ้าใครที่แบบดูของเราแล้วก็ไปซื้อตามไปใช้ตาม
ที่เราได้แบบได้ทำได้รีวิวแค่นั้นเองครับ

ก็ต้องไต่ตรองอย่างดีที่สุดเลยครับ
ต้องต้องเช็คแบบละเอียดมาก

ผมว่าทุกคนน่าจะถูกหลอกหมดแหละ

จะเรียกว่าไงดีไม่รู้จริงพวกเราก็ไม่รู้

หลังจากนี้ถ้าเกิดในการในแง่ของการรับงาน

คงจะต้องผ่านฝ่ายตรวจเช็ค

ต้องให้ตรวจเช็คแบบรู้จริงด้วยว่า

ต้องตามระเบียบทุกอย่างหรือเปล่า
ครับผมเราก็จะพยายามตรวจตรวจให้ดีที่สุดครับ

อ๋อยังยังค่ะยังเลยค่ะ